พะเนียงแตกนะคะมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเข้าไปในสาลาปรากฏว่าเหมือนโดนกุมารสิงร่าง
พยายามที่จะไปอุ้มกุมารเรียกว่ากุมารเพชรอะค่ะ

อุ้มกุมารเพชรองค์ดำไว้กุมารเพชรองค์ดำเนี่ยเป็นกุมารที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่วัดแห่งนี้
แล้วเนี่ยค่ะคนที่ถ่ายคลิปนี้คือคุณนุ้ยคุณนุ้ยเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ประจำวัดนะคะ
นอกจากจะถ่ายคลิปนี้แล้วเรามีโอกาสไปคุยกับคุณนุ้ยด้วยคุณนุ้ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นภายในวัดพะเนียงแตกที่นครปฐมเมื่อสองวันที่แล้ว
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยเดินทางมาไหว้พระกับครอบครัวแต่ระหว่างที่เดินผ่านสาลากุมารเพชร
กุมารองค์ดำประจำวัดจู่ๆผู้หญิงคนดังกล่าวก็เดินตรงเข้ามาที่ศาลาแล้วก็มาอุ้มกุมารองค์ดำ
ก็เลยทำให้ครอบครัวที่มาด้วยกันตกอกตกใจยกใหญ่เลยค่ะรีบเข้าไปห้าม
แต่ผู้หญิงคนดังกล่าวไม่ฟังค่ะจู่ร้องไห้ร้องไห้งองแงเหมือนเด็กเลยอะ
แล้วไปอุ้มกุมารบอกจะเอากลับบ้านสุดท้ายทำไงรู้ไหมคะ
ญาติญาติต้องไปตามพระลูกวัดเนี่ยมาช่วยเจรจาพระลูกวัดรูปหนึ่งบอกว่า
นี่คือกุมารองค์ดำหรือกุมารเพชรเนี่ยไปสิงร่างผู้หญิงคนนี้เพื่อที่ต้องการจะสื่อสารว่า
ให้รับกุมารกลับไปเลี้ยงและบูชาที่บ้านด้วย
เพราะกุมารเพชรหรือกุมารเพชรองค์ดำเนี่ยถูกใจร่างคุณป้าท่านนี้
แต่ทางวัดบอกว่าแต่ที่อุ้มไว้น่ะให้ไปไม่ได้นะ
ให้ไปไม่ได้ต้องไปหาเช่าบูชากุมารที่มีลักษณะคล้ายกับกุมารเพชรองค์ดำ
แล้วไปเอามากลับมาที่วัดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะทำพิธีเบิกเนธให้
สุดท้ายรู้ไหมคะกุมารที่สิงร่างผู้หญิงคนนี้อยู่เนี่ย
ค่ะยอมออกแต่โดยดีแต่ยังไม่ได้ออกซะทีเดียวนะ
ให้เลขด้วย กุมารให้เลขเด็ดไว้สองตัว เราก็ถามคุณนุ้ย อ้าว เฮ้ยดี ครับ
เลขนั้นเลขอะไรคุณนุ้ยคุณนุ้ยไม่ยอมบอกด้วย

ถ้าถึงจุดนี้แล้ว คุณนิ้วทำเลขเออเขาชื่ออะไรนะ คุณนุ้ย

นี่ไงเขาทำสี่นิ้วกับ อันเอิญเลย

ในในคลิปนี้ก็มีเหมือนกัน อ๋อ เออเออเออเออ

กุมารอะไรนะกุมาร องค์ดำ กุมารเพชรองค์ดำ